กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องที่หลวงพ่อจรัญนั้นได้เน้นย้ำให้ศิษยานุศิษย์นั้นได้ยึดถือปฏิบัตินะครับ
และหมั่นประกอบกรรมดีอยู่เป็นนิจครับ
ความสำคัญของกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นเรื่องกฎธรรมชาติที่หลวงพ่อจรัญนั้นได้เน้นย้ำ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปและมีความสำคัญอย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ผู้ปฏิบัติธรรมชายและหญิงนุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรมและนั่งสมาธิ
เป็นภาพที่เห็นกันเป็นปกติที่วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
ด้วยความศรัทธาและเลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนจากชีวิตจริง
ของหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโม

ซึ่งยกตัวอย่างจากสิ่งที่ท่านประสบเป็นอุทาหรณ์

ด้วยการทำวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสี่

ทีนี้ถ้าจะให้ทำได้ผลต้องมาอย่างน้อยประมาณสักเจ็ดวัน

เราเรียกว่าการมาเดินจงกรม
มาสวดมนต์มานั่งสมาธิ
แล้วก็มาที่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่วัด
เพราะว่ามาถือศีลด้วย

ที่จะทำให้เกิดสมาธิและปัญญา
แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาทำกรรมฐานแล้วจะต้องดีไม่ใช่
แต่ว่าเป็นไงแต่ว่าไม่ดีแล้วรับได้
เขาเรียกมีสติแต่ก่อนนี้ไม่ดีและรับไม่ได้เป็นทุกข์

เพื่อว่ามีอารมณ์ดีร้ายต่างๆมากระทบเนี่ย

ทำให้ผู้คนทุกยุคทุกสมัยรู้จักหลวงพ่อจรัญ
ในแต่ละวันจึงมีผู้คนหลั่งไหลมาวัดอำภาวันกันเป็นพันๆคน
เพื่อบวชเนคขมะและปฏิบัติธรรมกันอย่างต่อเนื่อง

ว่าท่านมีความอดทนแล้วก็ เสียสละ
เพื่อจะให้ ประชาชน ทุกคนทุกเพศทุกวัย
แล้วก็ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ
สามารถเข้ามาปฏิบัติธรรม แล้วก็มาหาหลวงพ่อได้ครับ
หลักเลยของหลวงพ่อก็คือการมีสติครับ
มีสติทีนี้ใช้ในการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่างนะครับ
การมีสติ หลักคำสอนของท่านครับ หลักคือการมีสติ
สนใจในการคำสอนของท่านและการที่ท่านให้ปฏิบัติอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกมีความสนใจก็เลยหาโอกาสที่ว่าจะมาปฏิบัติธรรม
แล้วก็พอดีได้ฟังจากจากเทปธรรมะของท่านนะคะ
ก็สนใจก็เลยเออมันช่วยเราได้นะ
ทำให้เราแบบว่านิ่งได้สงบได้จริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
จากหลักธรรมคำสอนกฎแห่งกรรมของหลวงพ่อจรัญ
ทำให้ถนนบุญทุกสายต่างมุ่งหน้าสู่วัดอำภาวัน
วัดอันเป็นสถานที่ฝึกจิตฝึกสมาธิ
ที่หลวงพ่อจรรย์มุ่งสอนลูกศิษย์ให้เข้าถึงคำว่ากฎแห่งกรรม
วันที่มีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน